ในชุดสีขาวบุกไปชนะ นครราชสีมาเดอะมอลล์วีวันไปเจ็ดต่อหนึ่งครับ
ครึ่งแรกนำก่อน หนึ่งศูนย์ จากปัญญาบัวคำนาทีที่ ห้า จังหวะนี้ครับ
จากในช่วงครึ่งหลังนะครับทีมเยือนยิงเพิ่มอีก สาม ลูกจากเรนาโต้นาที ยี่สิบ
นาวินรัตนวงศวรรค์นะครับนาทียี่สิบสี่มนัสวีรัตนวิทย์เจ้าถิ่นนะครับ
ทำเข้าตัวตัวเองนะครับนาทียี่สิบห้า แล้วก็แบงคอกนำห่างสี่ต่อศูนย์ จากนั้นครับครับ
รัสวีนะครับก็มาแก้ตัวยิงให้กับทางโคราชไล่มาเป็นหนึ่งต่อสี่
ก่อนที่นาวินนั้นจะมายิงลูกที่สองในเกมนี้ของตัวเองนะครับนาทีสามสิบห้า
และอีกสองประตูจากจังหวะที่เจ้าถิ่นนั้นเล่นพาวเวอร์เพลย์นะครับ
และอธิวัฒน์พิบาลสิงห์ยิงได้นาที สามสิบเก้า อีกหนึ่งลูกจากณติกรนามคาน
ปิดท้ายนาทีที่ สี่สิบ ครับจบเกมแบงคอกยูไนเต็ดนั้นบุกมาชนะไปถึง เจ็ดต่อหนึ่ง
แล้วก็นำเป็นจ่าฝูงต่อไปครับ ผลอีกสองคู่นะครับบางกอกซิตี้
แพ้ให้กับราชนาวีไปสองต่อหกคู่ในไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับเมื่อวานที่ผ่านมา
และนนทบุรี เปิดบ้านนะครับแพ้ให้กับ พี ที บูเอฟชลบุรีไปหนึ่งประตูต่อสองครับ
ฤดูการนี้สนุกแล้วนะครับฟุตซอลมีความหมายมากครับ
หลังจากผ่านนัดที่แปดแบงคอกนำหนูนะครับยี่สิบเอ็ดแต้ม
ที่สองเป็นชนบุรีมาแล้วนะครับสิบเก้าคะแนนและอันดับสามเป็นท่าเรือนะครับสิบแปดคะแนน
เช่นเดียวกับเกษมบัณฑิตนะครับแต่ว่าลูกได้เสียนั้นท่าเรือดีกว่าบวกอยู่
หก เกษมบัณฑิตนั้นบวกอยู่ สิบสอง ครับและอันดับห้าสมุทรสาคร สิบหก คะแนนครับ ครับ